ว่าที่ร้อยตรีวงสยาม เพ็งพาณิชย์ภักดีนะครับ
สมาชิกวุฒิสภา แล้วกลับมา ท่านสมชาย
ฝั่งชลจิตพรรคก้าวไกลนะครับ เชิญ ว่าที่ร้อยตรี

ผมว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดีครับ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานที่เคารพครับ ผม มีความคิดเห็นตั้งแต่ วาระที่หนึ่งแล้วครับ
เรื่องราววาระรับหลักการ ซึ่งผมไม่รับหลักการทั้งเจ็ดร่าง
เพราะผมเห็นว่ารัฐธรรมนูลฉบับปี สองพันห้า
มาจากการลงประชามติของพี่น้องประชาชน สิบหกจุดแปด ล้านเสียง
แล้วความคิดผม ก็เป็น

หนักแล้ว ว่า ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ให้มันได้ให้ความเห็น อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะหน้าสิบเอ็ด ย่อหน้าสุดท้ายครับ
มีหลายท่านบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ข้อมูลไม่ชัดเจน
แล้วจะไปยื่นเสนอศาลรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ในฐานะคนท้องถิ่นต่างจังหวัด จากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
อ่านอย่างชาวบ้านและให้เข้าใจเลยครับ ตีความง่ายๆแหละครับ
ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลเดียวกันจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายังลากกันไปโหวตวาระสามก็ต้องมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญอีก
หน้าสิบเอ็ด ชัดๆนะครับ ขออนุญาตท่านประธานอ่านครับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศได้ฟัง
พวกเราเนี่ยอาจจะรู้กันเองหมดแล้วครับเพราะเป็นที่ถกเถียงกันมาหลายวันแล้ว
พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ
ว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับ

ผมเห็นว่าคนส่วนใหญ่ในรัฐสภานี้ ได้รับหลักการแล้วก็ต้อง
ผมก็ยอมรับมติครับ แต่เมื่อวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการตีความ
ตาม คำร้องของสมาชิกรัฐสภา แล้วก็
ได้มีการวินิจฉัย
ประเทศไทยเรามีฝ่ายนิติบัญญัติ มีตุลาการ
มีฝ่ายบริหาร สามอำนาจรัฐ
ที่ คานอำนาจกัน ท่านประธานครับ
ผมสรุปหน้าสิบเอ็ดนะครับ
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น
วินิจฉัยว่ารัฐสภามีหน้าที่
และอำนาจจัดทำรัฐมนูลใหม่ได้ โดยต้องให้ประชาชน
ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ได้ลงประชามติเสียก่อน
ว่าประชาชน ประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่ง
ที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการโหวตวาระที่สามได้
ถ้าดึงดันยังเอาเข้าการโหวตวาระที่สาม
ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยเหตุผลที่ว่า ประชาชนเนี่ย ไม่ได้ทราบเลย
ข้อดีของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะครับ สวนะครับชุดนี้นะครับ
มาตามรัฐธรรมนูญตามบทเฉพาะการ สองร้อยห้าสิบ คน
หลังจากนี้ครบห้าปีแล้วจะเหลือสองร้อยคน
ที่สำคัญรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
เขาไม่ให้ผูกขาดการใช้อำนาจรัฐ
สมาชิกวุฒิสภาเป็นได้ครั้งเดียวครับ
ผมยอมเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพียงครั้งเดียว
เพื่อไม่ให้มีสภาผัวสภาเมีย มาเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญหน้าอีกครับ
ท่านประธานครับกราบขอบคุณครับ